เริ่มต้นด้วยเหตุการณ์นี้หน่อยผู้ชายสองคนเป็นเพื่อนกันนะฮะ
ก็พากันไปกินเหล้ากินเบียร์นะฮะสุดท้ายพอเมาได้ที่เนี่ย
คนหนึ่งโทรศัพท์มือถือหายค่ะทีนี้ก็เป็นเรื่องแล้วฮะ
เพราะว่าเขาก็ไปหาว่าเพื่อนอีกคนนึงเอาไปหรือเปล่าแล้วก็เหตุการณ์เป็นอย่างนี้ครับ
ต้องห้ามกันตั้งแต่อย่าเพิ่งขับรถเลยเมานะเนี่ย

เพื่อนรักกันเลยนะฮะซัดกันนัวกลางถนนนะครับ

นี่คือถนนสายหนองฉางหนองยางนะครับ

ชาวบ้านที่เขาขับรถผ่านไปผ่านมาก็
ต้องมาถ่ายคลิปเป็นหลักฐานเอาไว้ก่อน

แล้วก็ไปห้ามไปแยกกันเนี่ยฮะกว่าจะ
คนที่ใส่เสื้อกล้ามสีฟ้าเนี่ย

ออกไปทิ้งเพื่อน

เพื่อนก็ได้แต่ตะโกนเอะอะโวยวายด่าทิ้งท้ายกัน
ก่อนที่พี่ตู่เขาจะขับรถออกไป พี่ตู่เมาหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย ค่ะ
มันจะโดนเมาแล้วขับเอานะ ก็เหลือคนเดียวฮะคือพิษณุนี่นะครับ
เขาบอกว่าตัวเขากับตู่เนี่ยเป็นเพื่อนกันก่อนหน้านี้ตู่เนี่ยขับรถไปรับผมที่บ้าน
บอกจะพาไปเลี้ยงเหล้า ไอ้เลี้ยงเหล้านี่โอ้โหตาปรือเลยพิษณุ
คือระหว่างทางเนี่ยตู่ตระเวนยืมเงินเพื่อนตามบ้านหลังต่าง
เพื่อเอามาเติมน้ำมันแล้วก็เป็นค่าเหล้าค่าเบียร์
ได้เงินมาไปซื้อเบียร์มาดื่มดื่มกันบนรถนี่แหละ
ดื่มไปดื่มมาพอได้ที่เนี่ยฮะผิดใจกันเพราะอยู่ดีๆตู่หาโทรศัพท์มือถือไม่เจอ
แล้วก็มาโทษพิษนุว่าขโมยมือถือเข้าไปหรือเปล่า
พิศนุบอกผมก็แสดงความบริสุทธิ์บริสุทธิ์ใจนะบอกไม่ได้เอาไปไม่ได้เอาไป
ตู่ก็ไม่ฟังเกิดการโต้เถียงกันเกิดขึ้นตู่ก็เลยจอดรถฮะ
พิศนุลงมาจากรถตั้งใจจะเดินกลับบ้านเองก็ได้ไม่ไปด้วยแล้ว
แต่ตู่ก็ขับรถตามมานะฮะมาตอกย้ำเรื่องมือถือหาย
ก็เลยเกิดการวางมวยเกิดขึ้นกลางถนน

มันก็หาโทรศัพท์ บอกโทรศัพท์กูหาย
โทรศัพท์อยู่บนรถกูลงไปข้างล่างตอนร้านลาบน่ะ
เอากูไม่ได้ลงรถกูมากับมึง
มึงข้อหามึงยัดข้อหากูใช่ไหมเนี่ยว่าข้อหากูขโมยโทรศัพท์มึงเนี่ย อืม
มันก็บอกเฮ้ยไม่ได้หายไม่ได้หายไม่ได้โทรศัพท์เครื่องนี้ของกู
คือแก้ผ้าให้มึงดูเลยผมก็แก้เสื้อถอดเสื้อถอดกางเกงให้มันดูเลย
อะกูมากับมึงกูมีเสื้อมาตวงเกงมาตวงเห็นพอหรือยัง
เพราะกูไม่ได้ซุกที่ไหนพูดแบบหยาบแล้ว
มึงจะให้กูซุกในกูไหมยัดกูไหม
โทรศัพท์มึงเนี่ย จะดูดิด้วยไหมผมก็ว่าอย่างนั้น เอาไปงั้นมึงไปเองเดี๋ยว
กูกลับเองหาทางกลับกูเองแล้วก็เลยมามีเรื่องหน้าบ้าน โอ้ พรั่งพรูค่ะ นี่ มาเสื้อตัวกางเกงตัวหนึ่งจะให้ยัดตรงไหนเนี่ยหาว่าเอาโทรศัพท์มือถือไป ดีนะทีมเราดูดเสียงออกไปอะ เออนี่อะพี่ตู่ก็เลยขับรถไปก็
ว่าจะโทรหาเหมือนกันว่าแกเป็นยังไงถึงบ้านหรือเปล่า เพิ่งนึกขึ้นได้เอ้าโทรศัพท์มือถือแกหาย เลยไม่ได้โทรไป ค่ะ ก็เนี่ยเหตุจากความเมาเหตุจากความเมาแท้ๆ